ทีนี้เรื่องนี้เราตามให้ต่อนะครับคุณผู้ชม

แต่ว่าคราวนี้เป็นคราวเคราะห์สองแม่ลูกนะคะ
เพราะว่าคุณผู้หญิงที่เสียชีวิตแล้วก็ท้องวัยห้าเดือนเนี่ยนะคะ

แม่เสียชีวิตลูกกับแม่ใช้ลมหายใจเดียวกัน

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือปากซอยสุวินทวง๒๘
ท่องเที่ยวรับผิดชอบของสนมีนบุรี
ทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค
แล้วก็คุณผู้หญิงคนเสียชีวิตซ้อนท้ายเนี่ย

เมื่อวานนี้ฝั่งสามีก็คือคุณธนายุทธ์
เดินทางไปที่สนมีนบุรี

จะบอกว่าตำรวจทำงานเก่งมาก

เพราะว่าเหตุการณ์เกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนาใช่ไหม

เมื่อวานนี้ตำรวจรู้แล้วนะคะว่าใครที่ขับรถเก๋งคันที่ไปประสบเหตุชนแล้วหนี นะคะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นี่ไงตำรวจไปลากรถเก๋งคันนี้แหละค่ะ
จอดไว้ที่สอนอมีนบุรีนะคะอายัดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็พยายามที่จะจำลองวิธีการชนด้วยนะคะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ไปจอดทิ้งไว้บริเวณสถานีดับเพลิงบางชัน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแปดกิโลเมตรแล้วก็เห็นผู้ชายด้วยนะคะ
เดินออกมาจากรถแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่หลบหนีไป
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็พยายามจำลองนะคะ
ไปตรวจสอบรถคันนี้เพิ่มเติมปรากฏว่ามีรอยชนบริเวณกันชน
ฝากระโปรงด้านหน้าขวาล้อขวาด้านหลัง
ล้อซ้ายด้านหน้ายางแตกนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจก็มีการจำลองการเฉียวชนลักษณะการพุ่งชน
ทีนี้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
จะบอกว่าตำรวจเก่งแล้วงานนี้ไม่ยากเท่าไหร่

พอก๊อฟจำได้ไหมกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีค่ะ
คราวนั้นเนี่ยตำรวจจับได้เพราะไปดูป้ายทะเบียนรถมอ
ไซค์ที่คนก่อเหตุเนี่ยใช้ตำรวจก็เลยบอกว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดนะ
ถ้าเกิดว่าจะไปตรวจสอบแล้วจับตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปดูของที่มีทะเบียน
ก็นี่แหละค่ะไปตรวจสอบรถคันนี้สืบจากทะเบียนรถคันนี้แหละค่ะ
สาวต่อย้อนกลับไป นะ ครับ ซึ่งทะเบียนรถคันนี้นะคะ
เจ้าของเนี่ยเขาออกมายืนยันเลยนะว่าเขาได้ขายให้คนอื่นไปแล้ว
และเจ้าของก็เอาข้อมูลเอาหลักฐานมามอบให้กับตำรวจ
เมื่อวานี้เป็นเอกสารการซื้อขายนะคะคนที่เข้าเอามามอบให้เป็นผู้หญิงค่ะ
เขาก็บอกเขาเคยเป็นเจ้าของรถนะแต่ขายไปแล้วค่ะ
ขายให้กับนายภัยศาลคินิมานอายุหกสิบสองปี
ขายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับจนถึงปีนี้ขายไป สี่ ปีแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อไปเลยค่ะไปหาพันรยาของนายภัยศาล
ซึ่งเป็นคนซื้อรถทราบว่านายภัยศาลเสียชีวิตไปแล้ว
เมษายนที่ผ่านมาเสียชีวิตไปไม่นานเลยนะคะ
แล้วรถวอนโว้นี่ล่ะมันอยู่ไหนมันไปไหน
ให้การกับตำรวจบอกว่ามีเพื่อนของสามีมายืมไปใช้

และก่อนที่สามีจะเสียชีวิตไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
โดยรายงานบันทึกที่ระบุกับตำรวจนั้น
คนที่เอารถไปและไม่เอามาคืนชื่อว่านาย
ชัชพลขอสงวนนามสกุลก่อนค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าชัชบนเป็นคนขับรถในวันเกิดเหตุนะ

อันนี้เราสืบเป็นทอดว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถคนล่าสุดนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยคนที่เอารถไปโดยที่ไม่เอาไปคืนเจ้าของเขาคือชัชพลใช่ไหม
แต่ว่าในรถคันนี้ไปเจอใบสั่งซ่อมรถนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าชื่อของใครแหละ
จนกระทั่งกลางดึกเมื่อคืนนี้ นะศาลอนุมัติหมายจับนะฮะเป็นศาลอาญามีนบุรีอนุมัติหมายจับ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายกาวินสาธรณ์อายุ

นี่ซึ่งเป็นช่างซ่อมรถฐานความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทรัพย์สินเสียหายและหลบหนีไม่หยุดให้การช่วยเหลือ
ไม่แสดงตัวแจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ใกล้เคียงทันที
และข้อหาชนแล้วหนีทำให้ผู้ถูกชนนั้นเสียชีวิตนะฮะ
นั่นหมายความว่าคนครอบครองรถล่าสุดแล้วคนที่ขับรถวันที่เกิดเหตุคือนายกาวินสาธร นะฮะ
แล้วครอบครองต่อมาจากชัชพลอีกทีนึง
ภูมิกับสนมีนบุรีก็เลยฝากไปถึงคนที่เห็นบ่อแสคนที่เจอนายกาวิน
แล้วรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแจ้งตำรวจได้ทันที
เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปคือยังไม่สามารถจับตัวนายกาวินได้
แต่ว่าตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมโจรเนี่ยก็ทิ้งร่องรอยเสมอนะคะ
สำหรับนายกาวินเนี่ยก็ถามต่อว่าเป็นใคร
ไปสืบมาจากใบสั่งซ่อมรถอย่างที่คุณทัศนัยบอกไป
แล้วนำใบสั่งซ่อมรถไปสอบถามกับเด็กในอู่
ได้ข้อมูลว่าจริงแล้วกาวินนี่แหละ
ทีนี้ตำรวจได้ไปตามสอบถามภรรยาของนายกาวิน
ทราบว่า คราวนี้เกมโอเวอร์ไปอีกนะคะ ทราบว่าวันเกิดเหตุ ครับ
สามีเนี่ยเอารถคันนี้ขับออกไปแล้วกลับมาบ้านในเวลาห้าทุ่มเสร็จ
ไม่ได้เอารถกลับมานะคะไม่ได้ขับรถคันนี้กลับมานะคะ
ขณะนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านแต่นายกาวินเนี่ยหลบหนีไปแล้วนะคะ
ตำรวจก็เลยเชิญตัวภรรยานายกาวินเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมขยายผลต่อไปค่ะ
ตำรวจเก่งเดี๋ยวก็ตามจับกลุ่มตัวได้นะ ค่ะ อีกไม่นานนะฮะ คุณผู้ชมมาดู